เมื่อไหร่ที่เราเจอสัตว์แปลกนั้น
มักจะมาให้โชคให้ลาบค่ะ
ไปที่นี่เลยจ้าวัดต่อมใต้
บ้านสรรหนองเหนียวหมู่สามตำบลต่อม

ไหนใครอยากไปพยาวขอเสียงหน่อย

เพราะว่ามีคนนำปลาไหลเงินปลาไหลทอง

จากเดิมภายในวัดเนี่ยนะคะก็มีอยู่แล้ว

เป็นสีทองหนึ่งตัวและก็เป็นสีเงินหนึ่งตัว

แต่ล่าสุดมีชาวบ้านกับคนขายปลา
นำปลาไหลเงินมาถวายอีกสามตัว

สีทองหนึ่งตัวสีเงินสี่ตัวค่ะ
ก็เลยถูกเลี้ยงเอาไว้ในบ่อซีเมนแบบนี้
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเชื่องด้วยนะ
ปกติแล้วเนี่ยความเชื่องเนี่ย
ใช้กับสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นสุนัขแมว
แต่เขาว่ากันว่าปลาไหล่ที่นี่เชื่อง
เวลาคุณอยากเล่นเรียกมาลูบหัว ก็มา

มันก็จะมาให้ชาวบ้านรูปหัวเล่น

หน้าตาน่ารักดีเหมือนกันนะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าปลาไหล่แปลกแบบนี้แหละ

ก็ว่ากันไปตามความเชื่อส่วนบุคคล
ยังไม่หมดปลาไหลเนี่ยแปลกก็เอามาให้ดูกันแล้ว
ถ้าเกิดอยากเห็นจริงก็แวะเวียนกันไปได้

แต่อีกหนึ่งที่พาไปดูจอมปลวกหน่อย
จอมปลวกเนี่ยบางคนบอกจอมปลวกมันจะแปลกยังไง
แต่จอมปลวกที่นี่มันเป็นจอมปลวกขนาดจิ๋ว
มินิมอล เป็นจอมปลวกแบบมินิมอล เล็กๆน่ารักใสๆนะคะ
ความสูงประมาณคืบหนึ่งได้มั้งห้านิ้วอะ
วัดโดยรอบนะคะโดยรอบของจอมปลวกเนี่ยสี่นิ้ว
แต่ด้วยความแปลกของมันด้วยความเล็กของมันเนี่ย
รูปร่างของจอมปลวกนี้มันคล้ายกับเจดีนะ
แล้วมันก็อยู่ใต้ถุนบ้านของบ้านนี้ด้วยนะคะ
คือบ้านนี้เป็นบ้านหมายเลขสองของบ้านโฮมสเตย์
หมู่บ้านโต้งหลวงหมู่เก้าตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
ทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ให้ใครมาลื้อมาทำลายนะ
ปล่อยมันไปให้มันอยู่แบบนี้แหละ
เพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของปลวกจอมปลวกอะนะ
ก็ไม่อยากให้ไปแบบว่าทำลายไปทิ้งไปรื้อมันออก
เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดปล่อยให้มันอยู่เนี่ย
คิดว่ามันอาจจะใหญ่ขึ้นนะมันน่าจะโตขึ้นนะ

แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าก็ปล่อยทิ้งไว้ตั้งแต่เห็นเนี่ยมาสิบวันแล้ว อ่าฮะ

มันยังมีขนาดจิ๋วเล็กเหมือนเดิมเลย
แต่มันมีรอยเหมือนรอยเดินของตัวหอยทาก
วนเวียนอยู่ รอบๆแบบ นี้นี่เออ อ๋อนี่นี่นี่นี่
แต่มันก็ไม่แปลกหอยทากมันก็จะอยู่ตามพื้นดินแบบนี้

ชาวบ้านก็เลยเห็นว่าจอมปลวกนี้มันแปลกดี
ก็นำดอกไม้ค่ะทูบเทียนเนี่ยแหละค่ะมาบูชาก็หวังว่าจะขอโชคขอลาบกันไปเนาะ
ก็เป็นเรื่องราวแปลกที่นำมาเล่าสู่กันฟัง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เราเล่าสู่กันฟังเราไม่ได้ให้คุณผู้ชมงมงายแต่อย่างใด
แต่เราเล่าให้ดูว่าแต่ละที่เขามีความเชื่อที่มันแตกต่างกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูตลอดข่าวรู้กันดีอยู่แล้วว่า
ดูแล้วจะต้องใช้ วิจารณ ญาณใน การรับชมนั่นเอง ใช้ วิจารณ ญาณ